สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ
ผลการเลือกตั้งในขณะนี้ก็ออกมานะครับ
เป็นบางส่วนแล้วพี่น้องประชาชนคงทราบดีนะครับ
พรรคก็ยอมรับผลการเลือกตั้ง
และขอแสดงความยินดีกับพรรคฝ่ายประชาธิปไตยนะครับ
ซึ่งหวังว่าพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล
คุณจะได้จับมือกันร่วมกันตั้งรัฐบาล
โดยไม่จำเป็นที่จะไปจับมือร่วมกับพรรครัฐบาลเดิม
ผลการเลือกตั้งครั้งนี้ชี้ให้เห็นว่า
ประชาชนเบื่อหน่ายการปกครองจากรัฐบาลทหารที่ปกครองประเทศ
มาเป็นระยะเวลานานกว่า แปดถึงเก้า ปี
และต้องการให้ พรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมขึ้นมาปกครองประเทศแทน
ซึ่งหากรวมคะแนนของสองพรรค
ด้วยกันแล้วอาจจะมากกว่าร้อยละหกสิบของจำนวนสสทั้งสภา
สาเหตุสำคัญที่ผลการเลือกตั้งออกมาเช่นนี้
คือการออกแบบการเลือกตั้งให้มีบัตรสองใบ
และคำนวณจำนวนสสแบบบัญชีรายชื่อในระบบคู่ขนาน

ซึ่งจะทำให้พรรคใหญ่มีความได้เปรียบ
และจากการที่ประชาชนเบื่อหน่ายกับรัฐบาล
พรรคเสรีรวมไทยยอมรับว่า
การเลือกตั้งครั้งนี้ได้ต่ำกว่าที่คาดหมาย
เนื่องจากประชาชนได้ตัดสินใจเทคะแนนให้กับ
พรรคการเมืองหลักทั้งสองพรรค
ทางการเมืองของพรรคเสรีรวมไทยนั้น
ก็พร้อมที่จะสนับสนุนการจัดตั้ง
รัฐบาลฝั่งประชาธิปไตย
และจะทำหน้าที่ในสภาอย่างเต็มหน้าที่
ที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนครับ